แล้วถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหนเนี่ยนะต้องระวัง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับกับผู้หญิงคนหนึ่ง
คือทางมันค่อนข้างจะเปลี่ยวนี่เปลี่ยวไหม
โอ้ถ้าเป็นกลางคืนที่ยิ่งน่ากลัวนะคะ
ย่าท่วมหัวแต่นี่กลางวันแสกครับ

ขี่มาประกบเสร็จปั๊บถีบรถผู้หญิง
แล้วไปแก้ผ้าผู้หญิงเขาแต่ไม่ได้ทำอะไรนะ
เอามือถือเอาทรัพย์สินไป
แก้ผ้าทำไมอะแก้ผ้าเพราะจะให้ตามเขาไม่ทัน
นี่ฮะแม่บ่ายสองโมงกลางวันแสกคุณผู้ชมครับ
คนร้ายถีบรถจักรยายนต์ของผู้หญิงคนหนึ่งล้ม

เหตุเกิดบริเวณถนนคันคลองทิ้งน้ำเขาบอกแบบนั้นนะ
หมู่สี่ตะบนสารแดงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
ถนนเส้นนี้เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ
ย่าเนี่ยระดับไหล่นะฮะ
แล้วห่างไกลบ้านเรือนประชาชนเปลี่ยวว่างั้นเถอะ
นางจันเพ็ญอายุสามสิบสี่ปีนะครับเป็นผู้เสียหาย
ยังอยู่ในอาการตกใจกลัวนี่นี่พี่จันเพลนะครับ
ให้ดูแผลถลอกเป็นทางยาวที่ขาซ้ายเลยนะ
เพราะว่าถูกถีบรถเสียหลักขามันครูดไปกับถนน
โอ้โห ค่ะ โอ้โหดูดิ โอ้โหนี่ นี่ถ้าภาษานักฟุตบอลเขาเรียกหมูแดง
คือโดนถีบแล้วรถมันลากไปใช่ไหมคะ ครูดใช่ฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชม พี่เขาเล่าเล่าบอกว่า
ขี่รถจะไปหาสามีจะเอาเครื่องมือช่างไปให้
จะถึงแล้วอีกห้าร้อยเมตรเนี่ยจะถึงที่ก่อสร้างแล้ว
ระหว่างนั้นครับสวนทางกับผู้ชายรูปร่างทวม
สวมเสื้อสีดำคลิปนะฮะแถบเหลือง
โอ้ก็จำแม่นนะครับแล้วจำแม่นในด้านประโยชน์
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังสวมหมวกไอโม่งมาด้วย
ขี่กลับมาตามเธอแล้วใช้เท้าถีบรถล้มคว่ำไปเลย

เอาโทรศัพท์มือถือไปเอาตังค์ไปสองร้อยหกสิบบาท
แล้วก็สมุดบัญชีธนาคารที่มีเงินอยู่ในนั้นพันหนึ่งด้วยครับ
มันขี่สวนหนูไปแล้วพอนั่นอะมันย้อนกลับ
มาขี่ตามหนูมาแต่ทีนี้หนูก็คิดว่าเขาอาจจะแซงหนูไป
หนูขี่ปกติ มันถีบหนูเลยค่ะ
ถีบหนูล้มลงไปเลยแล้วมันก็ชิงทรัพย์หนูไป
แต่มันก็แก้ผ้าหนูหมดเลยแต่เขาไม่ได้ทำอะไรหนู
ตำรวจจับได้แล้วครับจับได้เพราะพี่จันเพ็ญนี่แหละ
ตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองอ่างทองจับตัวคนร้ายได้แล้ว
ชื่อนัทธวุฒิสังใจสมหรือว่าโอมอายุยี่สิบสามปี
เนื่องจากพี่จันเพลเนี่ยเก่งจำรูปภัณฑ์สันธารได้
และยังจำทะเบียนรถได้ด้วย นะฮะ เนี่ยครับ เจ๋ง จริงๆ นะครับ โอ้โฮสติ ดีมาก จริงๆอืม
นายนัทวุฒิผู้ก่อเหตุรับสารภาพบอกว่าลงมือก่อเหตุจริงพี่นะ
และที่จับผู้เสียหายถอดเสื้อถอดผ้าเนี่ยแก้ผ้าเขาเนี่ย
เพราะไม่อยากให้ผู้เสียหายเนี่ยตามด้วยทันไงเพราะว่าโป๊อยู่
แต่ก็ไม่ได้มีเจตนาจะล่วงละเมิดทางเพศอะไรนะส่วนข้าวของของผู้เสียหายเนี่ย
นายนัทธวุฒิอ้างบอกว่าเอาไปคืนนะเอาไปคืนยังไง
เอาไปคืนเขาบอกเอาไปทิ้งไว้ที่เกิดเหตุนั่นแหละ
เนื่องจากเห็นข้อความที่เขียนไว้หลังรูปภาพของผู้เสียหาย
ที่บรรยายถึงความรักที่มีต่อสามีบอกว่าพ่อจ๋าของลูกหนูรักพ่อจ๋าคนเดียว
เขาบอกว่าอ่านตรงนี้ปั๊บเขาก็มีครอบครัวได้สติฮะ
รับสารภาพเปล่า ของไปทิ้งไหน รับครับ ของทิ้งแถวที่เกิดเหตุครับ แถวที่เกิดเหตุ ทำไมถึงไปทิ้งที่เกิดเหตุ เพราะว่า จะเอาไปคืนครับ เอาไปคืนทำไมต้องเอาไปคืน ไป ตอนเปิดกระเป๋าเจอ เจอ โดนไอ้รูปภาพถ่าย
แล้วก็ตัวหนังสือเขียนว่า พ่อจาก
ของลูก หนูรักพี่
จ๋าหนู หนูรักหนูรัก หนูรักพ่อพ่อจ๋าพ่อลูกคนเดียว
อะไรเงี้ยมันเหมือนสะท้อนกลับมาหาตัวเราเอง ใช่ครับมันจี๊ดเลยมันจี๊ดเลยคืออันนั้นผม เรามีลูกเล็ก
ไม่ได้ตั้งใจที่จะทอดหรอกครับเพราะว่า
มันจังหวะมัน รถมันอยู่ใกล้กันครับ
กลัวว่าผมจะหนีไม่ทันเขา
เพราะตอนนั้นเขายังลุกมาสู้กับผมอยู่
ผมก็คิดอะไรไม่ออกผมก็ดึงเลย
พี่นัทวุฒิพี่ต้องคิดได้ก่อนทำนะ
เพราะว่าแบบนี้พี่ก็ต้องถูกดำเนินคดี
ใช่ ก็ต้องรับโทษตามกฎหมายต่อไปนะคะ